เกิดขึ้นที่ตลาดกิ่งเพชรในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็เข้าไปทำงาน
ตรวจสอบความเรียบร้อยเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
โควิดสิบเก้าภายในตลาดกิ่งเพชรแห่งนี้นะคะ

เขาไม่พอใจไม่พอใจถึงขนาดไหนทำอะไรบ้าง

คุณไม่ป้องกันเนี่ยฮะ ช่วย หาช่วยยังไง

ป้องกันอะช่วยอะไร
ฮะ มึงช่วยอะไรวะ มึงเป็นใคร กูเป็นใคร
รก็ได้ ไม่กูเป็นใครก็ได้ มึงอะใครอะ มึงใคร ก็แต่มึงใหญ่ที่นี่ไง ก็แจ้งจังเลย
มาถ่ายแต่รูป

ใช่พ่อค้าเขาก็ไม่พอใจ
ที่เจ้าหน้าที่เทศกิจที่ใส่เครื่องแบบเลยนะ
มาตรวจสอบความเรียบร้อยเกี่ยวกับมาตรการ
ป้องกันการแพร่ระบาดของตลาดกิ่งเพชร
แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามแล้ว
แล้วทางเทศกิจก็บอกคือถ้าสมมุติ
พูดถึงการลงโทษนะนะห้ามขาย
เขาก็บอกเขาจะได้รับความเดือดร้อนไง
ฟ้าเองก็ไม่ใส่แมสด้วยใช่เขาก็เลยเนี่ยเอะอะโวยวาย
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ
แม้ว่าบทสนทนาในคลิปจะไม่ใช่บทสนทนาทั้งหมด
ตั้งแต่ต้นเรื่องนะเหตุการณ์มันค่อนข้างยาวเหมือนกัน
แต่จากข้อความที่มีปากเสียงกันก็เข้าใจได้ว่า
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้เขาไม่พอใจ
เจ้าหน้าที่เทศกิจที่เข้ามาตรวจ
เหตุผลที่ไม่พอใจเพราะเขาบอกว่าตลาดแห่งนี้
มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ถ้าจะเข้ามาตรวจต้องขออนุญาตก่อนนะ
แต่ก็มีพ่อค้าอยู่รายหนึ่งค่ะที่ไม่พอใจหนักมาก

เทศกิจค่อนข้างหยาบคายนะ
ขออภัยนะคะขึ้นมึงขึ้นกูเนี่ยนะคะแล้วก็ร้องลั่นตลาดเลย
ท้าทายให้เทศกิจถอดเครื่องแบบออกมาชก
เจาะขออภัยนะคะเจาะแจ๊กับกูมากนัก

นี่คือคำบางคำที่เขาพูดออกไปนะคะ
สถานการณ์ดูจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น

อารมณ์เกรี้ยวกราดไม่ลดละเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจท้ายคลิปทำยังไงล่ะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องเดินออกจากตลาดไปแบบนี้
โดยผู้ชายเสื้อฟ้าเดินตามหลัง
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
โพสต์เมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
มีคนดูคลิปมีคนแชร์ต่อ
มีคนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
แบ่งเป็นสองมุมแบบนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่า
สารพ่อค้าแม่ค้าขายของลำบากในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ลำบากกว่านี้อีกกลับมาขาย
กิจมันก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ แล้วต้องมาเจอกับเทศกิจอีก ส่วนอีกมุมหนึ่งค่ะเขาก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เทศกิจก็ต้องเข้าไปกวดขัน
เรื่องการป้องกันโรคในพื้นที่ต่าง
พอมาเจอพ่อค้าแม่ค้าอารมณ์ร้อนแบบนี้
เดินออกจากตลาดไปโดยดีนะคะ
ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะมองสองมุมแบบนี้ละกันค่ะ
ป้องกันตัวเองไว้ดีกว่านะกับเรื่องของโควิดนะฮะ